คุณผู้ชมคะขอพูดถึงคดีของน้องชมพู่กันหน่อยค่ะไม่ได้พูดถึงมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
คดีของน้องชมพู่ที่วันนี้ต้องพูดถึงก็เพราะว่ามีข้อมูลบอกว่าเจ้าหน้าที่ค่ะได้นำตัวคนในครอบครัวของน้องชมพู่ไปเข้าเครื่องจับเท็จ
เครื่องจับเท็จเหรอฮะ เครื่องจับเท็จเกือบครบทุกคนแล้วและคิวต่อไปคือลุงพลและป้าแตน
โอ้นี่คดีนี่ความคืบหน้านี่หายไปนานนะฮะ ใช่ค่ะคดีนี้เริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ภาพนี้คือข้อมูลจากตำรวจข้อมูลสุดท้ายเลยล่าสุดเลย
คือหนึ่งตุลาคมสองตุลาคมนะที่ท่านผอบตรเข้ารับตำแหน่งใหม่
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขแถลงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่อะ
นั่นคือสุดท้ายที่เราได้ข้อมูลเลยจากตำรวจ เป็นการแถลงคดีแรกของท่านตอนรับตำแหน่งเลยอะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะดังนั้นเนี่ยต้องตามต่อจริงเชื่อว่า น่าจะใกล้แล้ว
ใกล้จะรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่นะคะ
สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามพบศพน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบบนภูเหล็กไฟที่บ้านกกอกที่จังหวัดมุกดาหาร ครับ
จนถึงณวันนี้ค่ะ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่มีข้อมูลจากเพจอีจันค่ะ
ได้ให้รายละเอียดเอาไว้แบบนี้นะคะ มีรายงานว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
น้องสดิ้ง พี่สาวของน้องชมพู่ อ่า
สดิ้งเนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องชมพู่ก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปและถูกพบเป็นศพนะคะที่แคร่หน้าบ้าน
น้องสดิ้งเป็นคนแรกค่ะที่ผู้เชี่ยวชาญสัมภาษณ์ประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่นะคะ
สัมภาษณ์โดยไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จนะคะด้วยความที่เป็นเด็กนี่นะคะ
หลังจากนั้นค่ะพ่อของน้องชมพู่ค่ะนายอนามัย ถูกสัมภาษณ์และเข้าเครื่องจับเท็จประมาณสามชั่วโมงเลยนะคะ
ครับ จากนั้นช่วงบ่ายแม่ของน้องชมพู่นางสาวิตรีเป็นคนที่สามที่ถูกสัมภาษณ์และเข้าเครื่องจับเท็จ
ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเช่นเดียวกันอันนี้เป็นรายงานข่าวนะคะแล้วก็โพสต์โดยเพจอีจันนะคะ
มีรายงานข่าวเพิ่มเติมว่า หก มกราคมก็คือเมื่อวานนี้นี่เอง
ช่วงเช้า น้าตายค่ะนางสาวจุไรพร
ผู้เชี่ยวชาญสัมภาษณ์และนำเข้าเครื่องจับเท็จใช้เวลาสามชั่วโมงเหมือนกัน
ช่วงบ่ายน้าเสริมค่ะสามีของน้าตายเป็นน้าเขยของน้องชมพู่นะคะ
ผู้เชี่ยวชาญสัมภาษณ์และนำเข้าเครื่องจับเท็จใช้เวลาสามชั่วโมงเหมือนกัน
ส่วนใหญ่จะใช้เวลาสามชั่วโมงนะคะยกเว้นน้องสดิ้งคนเดียวพี่สาวของน้องชมพู่
คือนักผู้เชี่ยวชาญสัมภาษณ์ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จ
ครับ และข้อมูลบอกว่าวันนี้ค่ะ น้าแต่ค่ะ นายนาริน
ผู้เชี่ยวชาญสัมภาษณ์และนำเข้าเครื่องจับเท็จเหมือนกันนะคะใช้เวลาสามชั่วโมงค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายนางสาวสายฝนหรือฝนนะคะ ผู้เชี่ยวชาญสัมภาษณ์และนำเข้าเครื่องจับเท็จประมาณสามชั่วโมงนะคะ ครับ
อ่า ทีมข่าวก็ตรวจสอบนะคะถามแม่ของน้องชมพู่เลย
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทาง ทั้งเจ็ดคนเดินทางกลับบ้านกกอกที่มุกดาหาร
โดยรถตู้ของสภ.กกตูม แล้วก็ได้รับการยืนยันว่า
ก็คือลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่นะคะ
และป้าแตนด้วย นางสาวสมพรหลาโพนะคะป้าของน้องชมพู่นะคะ อืม
มีข้อมูลบอกว่าตอนนี้ทั้งคู่อยู่ระหว่างเดินทางเข้ากรุงเทพ ครับ
เพราะว่าจะต้องเข้าเครื่องจับเท็จในวันพรุ่งนี้ ต้องมาที่กรุงเทพ
ลุงพลก็บอกกับในโลกโซเชียลว่า

ก็พร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่

วันนี้นะครับก็จะเดินทางเข้าไปที่
พบกับเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อที่จะเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ
ก็ทั้งลุงพลป้าแตนเองก็ต้องเดินทางไปคู่กันนะครับ
ก็ได้รับ คำเชิญนะครับจากท่านรองนะครับ
ท่านรองชัดชัยนะครับ มาหาที่บ้านเพื่อที่จะเดินทางไปวันนี้นะครับ
เย็นนี้พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการเข้า เข้าเครื่องจับเท็จนะครับ
ตามที่เราเคยให้คำมั่นสัญญาผ่านสื่อไปแล้วว่า
ถ้ามีการเข้าเครื่องจับเท็จเราก็ยินดีนะครับ

เพื่อที่จะให้ความบริสุทธิ์นะครับบริสุทธิ์
ในทุกทุกมิตินะครับทุกขั้นตอนนะครับ
เราก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตลอด
นี่นะคะก็ได้มีการโพสต์และแชร์คลิปนี้เอาไว้ใน ยูทูบ นะคะ
คือลุงพลเองเขาก็มีแฟนคลับในโลกโซเชียล

มีการโพสต์คลิปแชร์คลิปความเคลื่อนไหวต่าง

คือก่อนที่ลุงพลจะเข้ากรุงเทพเพื่อเข้าเครื่องจับเท็จ
ไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะอยู่ที่บ้านลุงพล
นำทูบไปไหว้สารเพียงตาที่อยู่ข้างบ้านลุงพล

ภาพบรรยากาศนี้ก็ถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลใน ยูทูบ นะคะ

สำหรับการเสียชีวิตของน้องชมพู่อะค่ะ
เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาอายุสามขวบ
ตั้งแต่น้องชมพู่หายตัวไปจนกระทั่งพบศพ
ระยะเวลาล่วงเลยมาโอ้โหหลายเดือนมากนะคะ
ปีที่แล้วต้องยอมรับเลยว่าข่าวนี้คดีนี้
เราสองคนเนี่ยไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยนำเสนอแบบต่อเนื่อง
เพราะอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าได้ข้อมูลอย่างเป็นทางการ
สุดท้ายเลยก็คือช่วงต้นเดือนตุลาคม
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพิ่งมารับหน้าที่อะค่ะมารับหน้าที่ผบตรคนใหม่เนี่ยนะ

ซึ่งรายละเอียดในการแถลงเป็นแบบนี้ขอย้ำอีกทีนะคะ
เป็นการแถลงอย่างเป็นทางการจากทางท่านผบตรนะคะ
ก็คือสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมา
น้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดที่พบศพบนภูเหล็กไฟได้ด้วยตนเองค่ะ

เหตุผลก็คือหนึ่งเส้นทางขึ้นภูเหล็กไฟมีสี่เส้นทาง
ยากเกินความสามารถของน้องชมพู่ค่ะ
มีเนินชันกว่าหกสิบองศา ขวางกั้นทุกเส้นทางเลยนะคะ
ลาดชันเพียงแค่สี่สิบห้าองศายังขึ้นไม่ได้เลย
ดังนั้นภูเหล็กไฟที่ลาดชันมากกว่าไม่น่าจะขึ้นไปเองได้

เหตุผลที่สองก็คืออาหารมื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่กินไป
พลังงานมันไม่พอที่น้องจะเดินไปจนถึงจุดที่พบศพแน่
เพราะน้องชมพู่กินแค่ข้าวไข่เจียวสามคำน้ำส้มขวดหนึ่งแค่นั้นเลย
อันนี้ตามข้อมูลที่คุณแม่บอกและตำรวจก็นำไปพิเคราะห์พิจารณาต่อ
สาเหตุที่สาม ชาวบ้านยืนยันว่าจากประสบการณ์ของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะ
เด็กสามขวบจะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเต็มที่ก็ชั้นที่สอง
แต่จุดที่พบศพของน้องชมพู่มันสูงกว่านั้นมากอะค่ะ
ชั้นที่สองก็คือประมาณนี้ตามภาพกราฟิก
อันนี้คาดว่าถ้าเกิดขึ้นไปเองน้องน่าจะไปได้แค่จุดตรงเนี้ย
และเหตุผลข้อที่สี่ กรณีศึกษาเรื่องของการหลงป่าค่ะ
นางทินเชื้อคมตาก่อนหน้านี้เคยหลงป่านะคะหลงไปไกลกว่าน้องชมพู่สองเท่า
ชาวบ้านหาเจอภายในคืนเดียว
คือถ้าน้องชมพู่เดินหลงอะไรไปเองแล้วชาวบ้านเริ่มหาตั้งแต่ต้นเนี่ย
คือน่าจะเจออืมน่าจะเจอเร็วไม่น่าจะใช่ขนาดที่แบบ
โอ้โหกว่าจะเจอศพแล้วก็กว่าจะรู้ว่าใครก่อเหตุ
จนบัตรนี้ก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยนะคะ เหตุผลที่ห้าก็คือ
แพทย์ที่ชนะสูตรและกุมารแพทย์ยืนยันว่าพัฒนาการของน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบอะค่ะเดินไปแบบไม่ได้แน่
ไปถึงจุดที่พบศพนะคะกุมารแพทย์บอกว่า
พัฒนาการของเด็กวัยนี้ถ้าหลงทางห่างจากบ้านสองร้อยเมตร
ยังคงเห็นบ้านตัวเองและกลับมาได้ ส่วนสภาพศพที่เปลือยกาย
กับแม่ของน้องชมพู่ก็ยืนยันว่าน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
ถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้เลยนะคะ
อกจากนี้พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุที่ไปตรวจเจอเส้นผมของน้องชมพู่
เส้นลักษณะคือถูกตัดหรือเฉือนด้วยมีด
เชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่นน้องชมพู่
คงไม่สามารถเฉือนผมตัวเองได้แบบนั้น
อกจากนี้ค่ะพ่อแม่และคนในครอบครัวรู้นิสัยของน้องชมพู่ว่าน้องกลัวที่สูง
กลัวที่มืดกลัวป่ากลัวสุนัขกลัวสวนยาง
น้องชมพู่ไม่เคยไปป่าหลังบ้านเลยสักครั้งเลยนะคะ
พ่อแม่ไม่เคยพาไปด้วยซ้ำดังนั้นจากเหตุผลที่บอกไป
เชื่อว่ามีคนพาน้องชมพู่ไป มีคนทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ความตาย
แต่อาจจะเป็นลักษณะทางใดทางหนึ่งทางตรงหรือทางอ้อม
ลักษณะการก่อเหตุนะคะ สุดท้าย ก็มาถึงเนี่ยแหละค่ะ ครับ
ประเด็นเรื่องของการสัมภาษณ์โดยผู้เชี่ยวชาญและจับเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยค่ะ
ก็เป็นข้อมูลที่เปิดเผยมาผ่านทางเพจของอีจันทร์นะคะ
ก็บอกว่าเร็วนี้อาจจะได้รู้แล้วว่าใครคือคนที่เกี่ยว
ข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ก็เหมือนที่ท่านผบตรเคยบอกเอาไว้นะคะว่า คนที่เกี่ยวข้องหรือคนที่ทำเนี่ยนอนเครียดไปนะ
เพราะตำรวจยังไม่เลิกนะยังไม่เลิกในการหาตัวคนร้าย
หรือว่าหาสาเหตุการเสียชีวิตของน้อง
ดังนั้นถ้ามีใครทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตนะคะ
คาดว่าจะต้องถูกแจ้งข้อหาดังนี้นะคะ
กระทำความผิดในลักษณะของการพรากผู้เยาว์กักขังหน่วงเหนียว

และข้อหาซ่อนเร้นอำพลางศพอาจจะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็สองร้อยสี่สิบสองวันแล้วนะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงพลใช่ไหมลุงพลกับป้าแตนกับป้าแตนค่ะ
เดี๋ยวความคืบหน้ารอตามให้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เหมือนกับหลายข้อมูลข่าวสารที่เราตามให้ท่านอยู่ทุกวันนะฮะ

ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
อีกเหตุการณ์นี้นะฮะก็เป็นเรื่องของคดีน้องชมพู่นี่แหละนะครับ
แต่อย่างที่ทราบฮะคือคนที่เข้าเครื่องจับเท็จทั้งหมดแล้วมาในกรุงเทพเนี่ย
จะเป็นครอบครัวของน้องชมพู่ทั้งหมดเลย
นะ หมอปลาบอกว่าไม่รู้เรื่องนี้นะครับเรื่องที่ลุงพลจะไปเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ
เพราะไม่ได้ติดต่อกับลุงพลแล้วแล้วลุงพลก็มีคนรอบข้างเยอะแล้ว
ตอนนี้ไม่ขอก้าวล่วงเรื่องของลุงพลอีก
ว่าจะไม่ยุ่งเรื่องลุงพลอีกต่อไปนี่หมอปลาบอกนะฮะ
คือหมอปลาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยพูดไว้จริง
ต่อให้ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีก็จะเอาที่ดงที่ดินอะไรไปค้ำประ
กันไปช่วยเหลือนะครับไปประกันตัวแต่ตอนนี้ไม่ช่วยแล้ว
เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ส่วนเรื่องเงินรางวัลที่เคยประกาศไว้ว่าหากใครให้เบาะแสตำรวจ
จนนำไปสู่การจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ ก็จะให้รางวัลตามที่เคยประกาศไว้
เหมือนเดิมนะครับหมอปลาบอกตอนนี้หมอปลาตั้งเงินรางวัลเอาไว้
ก็คือหนึ่งล้านบาทนะครับ
ลุงพลกับป้าเขาจะมาเข้าเครื่องจับเท็จอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกครับ
เพิ่งรู้จากทนายโนบิโทรมาบอกเพราะว่าผมกับลุงพลผมก็ไม่ได้คุยอะ
อะไรแล้ว เนื่องจากว่า ลุงพลเขามีคนรอบข้างเขาเยอะ
ถ้าเกิดว่าลุงเขาโดนจับเนี่ย ผมต้องไปประกันตัวไหม
ผมคิดว่ามันไม่ต้องถึงผมแล้วเพราะว่าตอนนี้กับไอ้ตอนนั้น
มันคนละเวลาเพราะไอ้ตอนที่เราบอกว่าถ้าลุงพลโดนจับ
เราจะไปประกันตัวเนื่องจากว่าตอนนั้นลุงพลเขาไม่มีใคร
แต่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเขามันเปลี่ยนไปเพราะทั้งยูทูบเบอร์
ทั้งพระมั่งทั้งคนให้คำปรึกษาเขาเยอะนะ
เราก็ไม่ขอไปก้าวร่วงเมื่อก่อนหมอปลาบอกว่า จะช่วย
ตอนนั้นช่วยแต่วันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปไง
เพราะว่าคนรอบกายเขาเยอะเมื่อก่อนเขาไม่มีใครไง
ผมกับครอบครัวแล้วก็ยินดีแต่เมื่อเราก็ไม่ไปวุ่นวายแล้วนะครับ
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาส่วนเงินรางวัลนำจับ
ก็ยังเหมือนเดิมถ้าใครมีบ่อแสสามารถจับคนร้ายได้
เราก็ให้นะฮะแต่ต้องมีเบาะแสนะจากคนที่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจหาเอาเองนะครับก็ยังเป็นหนึ่งล้านเหมือนเดิม
ย้ำเราจะไม่ไปก้าวร่วงถ้าเขาโดนจับนะครับ เพราะตอนนี้แก่ตอนนั้น
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปครับ
พรุ่งนี้ว่ากันต่อ ใช่ค่ะ